และช่วงนี้คุณผู้ชมถึงเวลาแห่งความสนุกแล้วล่ะค่ะ
เขาบอกว่าแรงบันดาลใจเราสามารถหาได้ทุกที่ค่ะ
เช่นเดียวกับคนนี้นะคะดีเจนุ้ยค่ะ
เขามี passion แต่ว่า passion ของเขาคืออะไร
ไปดูเลยค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ

วงการบันเทิงอะนะคุณ
สายสวยสายหล่อเดินชนไหล่กันให้ควัก
จะอยู่ได้นานก็ต้องเป็นที่รักสาย entertain
อย่างคุณพี่ดีเจนุ้ยเจ้าของเสียงหัวเราะ
กับผมม้าเต๋อเงาวับที่เป็นเอกลักษณ์นี่ไง
เขาว่ากันว่านี่คือทรงกวักทรัพย์
ไม่ได้ใช้ชามคว่ำหรือกะหลาครอบ
แต่ต้องมอบให้ช่างใหญ่ระดับโปรเฟชชั่นอลจัดให้
ถึงจะได้แบบนี้
ช่างเชิงก็ไม่มีเห็นแต่ฝาชีนะคะ
เล่นมาทรงนี้ถ้าสายหล่อจะยกให้เป็นสามีแห่งชาติ
ส่วนดีเจนุ้ยขอฟาดเป็นฝาชีแห่งชาติดีไหมคะคุณผู้ชม เจาะแจ๊ริมจอ